คุณผู้ชมครับพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองชุมพรที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาท่านได้ละสังขารขณะอายุได้เก้าสิบสองพรรษาครับ
พระครูอาธรณ์ประชารักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลปากน้ำเจ้าอาวาสวัดดอนรวบพร้อมด้วยนายณรงค์พลละเอียด
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ศิษยานุศิษย์ร่วมส่งน้ำศพหลวงปู่บุญมาปภากโร
เจ้าอาวาสวัดโพงพางที่ท่านมรณภาพด้วยโรคชราสิริอายุ เก้าสิบสอง พรรษา
หลวงปู่บุญมาเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความสมรรถะมีความเมตตาธรรมสูงเป็นผู้ที่มีแต่ให้
ได้รับสมยานามว่าเทพเจ้าแห่งความเมตตา
เหรียญเสมารุ่นแรกที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็เหรียญทรงรูปเสือที่สร้างเมื่อปี สองพัน
ทั้งสองรุ่นนี้ปัจจุบันมีราคาเช่าสูงหลายแสนบาทครับ
หลวงปู่บุญมาเป็นผู้ที่ฉันอาหารเจมาตลอดชีวิต
จนกระทั่งมรณภาพในเช้าวานนี้
มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้นำระดับประเทศมากมาย
ทั้งทหารนักการเมืองนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะครับ